คือตัวพี่สาวของคนเจ็บบอกว่าไม่ยอมหรอก

โดนเพื่อนมสี่ด้วยกันมาดักตบ
แล้วคือจับหัวโขกกับพื้นจนหน้าผากเนี่ย
บวมไปหมดเลย ดูหน่อยค่ะแล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดจากอะไร ครับ

โอ้โหฝ่ายนี้ตำรวจต้องห้ามส่วนอีกฝ่ายอยู่ในตรอกซอกซอย
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เพื่อนของน้องบัวเนี่ย
เด็กมสี่ที่โรงเรียนในจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
พาตำรวจไปตามตัวไอ้คนตบมาเลยคนที่มาตบน้องบัวเนี่ยนะ
คือต้องบอกว่าคนที่ตบน้องบัวเนี่ย
จริงไม่ใช่คนที่มีเรื่องโดยตรงกับน้องบัวนะ
เพื่อนเป็นเพื่อนแล้วเหมือนกับแบบแค้นแทนเพื่อนโกรธแทนเพื่อนอะ
มาจัดการมาดักทำร้ายหลังเลิกเรียนค่ะ
เพราะอะไรฝั่งคนตบเอาหัวน้องบัวโขกกระแทกพื้น
หน้าผากนี่บวมไปหมดเลยโหนกก้งโหนกแก้มรอยเล็บขวน
มีรอยช้ำจากการโดนตบเป็นแผลถลอกที่ข้อศอก
ต้องเอาตัวส่งโรงพยาบาลแล้วฝั่งคนตบเนี่ย
กลับไปบ้านแฟนค่ะหนีไปเลย
ทีนี้ก็เลยต้องพาตำรวจไปจับตัวเมื่อวานนี้แหละ
เรื่องนี้ทางฝั่งพี่สาวของน้องบัวก็คือพี่ต้นหอม
เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
คนที่มาทำร้ายน้องบัวเนี่ยเขามีประเด็นกัน
ถามว่าประเด็นนี้มันเกิดจากอะไรเหรอทำไมถึงต้องตบกัน
มันเป็นเรื่องของการเดินชนคุณ
แค่เดินชนแล้วมาตบกัน
แต่ประเด็นก็คือว่าคนที่เดินชนเนี่ยไม่ได้มาตบน้องบัวเองนะ
แต่เพื่อนของคนที่เดินชนเนี่ยเป็นคนมาตบ

คือขณะที่ว่าน้องบัวสลบฟื้นขึ้นมายังบอกว่าปวดหัวมากเลย
พอไปถึงมือหมอหมอต้องฉีดยาสามเข็ม
แล้วตอนนี้ให้มาดูอาการที่บ้าน
พี่สาวบอกว่ารู้สึกสงสารน้องมากเลยค่ะ
จริงไอ้คนที่ตบน่ะไม่เห็นจะเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลย
เป็นแค่เพื่อนเองไม่ได้มีเรื่องกับน้องบัวโดยตรงด้วย
ดังนั้นมาตบน้องสาวฉันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลย
ต้นหอมพี่สาวของน้องบัวบอกแบบนี้ค่ะ
คือตอนนั้นนะคะน้องส่งรูปภาพมาคือ
หนูน้ำตาจะไหลแล้วอะพี่คือเห็นสภาพน้องอะ
แล้วเขาก็บอกว่าแล้วทำไมอะ
ถึงทีนี้หนูถามว่าแล้วสาเหตุมันเกิดจากอะไร

แล้วคนที่ตบมันมีทำไมต้องไปตบแทนเพื่อน

แล้วเขาก็บอกว่าเออน้องสาวหนูก็ว่าเขาอะไรแบบนี้

ที่ในเฟสมีหลักฐานหมดทุกอย่าง

เพราะว่าน้องสาวหนูมีปัญหากับอีกคน
แต่ว่าแต่ว่าเขาก็แชร์ของเขาไป
แต่เขาไม่ได้เอ่ยชื่อหรือว่ากล่าวถึงเขาสองคนเลย
โอ้โหคำถามทำไมต้องไปตบแทนเพื่อนนะฮะ
คือเหมือนกับยังไงเป็นวัยรุ่นเหรอ?
รักเพื่อนเพื่อนเจ็บฉันเจ็บ
อย่างนี้เหรอก็เลยต้องมาแก้แค้นกันนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือทางฝั่งพี่สาวเนี่ยพี่ต้นหอมเนี่ยนะคะ
พี่ของน้องบัวที่เป็นคนเจ็บนะเขาบอกว่าเขาก็ไม่ยอมหรอก

เพราะว่าฝั่งนั้นมาทำร้ายร่างกายน้องสาวเขา
โรงเรียนเองเดี๋ยวจะนัดเคลียร์กับฝั่งคนที่ตบนะ
วันนี้เดี๋ยวคุยกันสรุปคือจะออกมาเป็นยังไง
โรงเรียนจะมีการลงโทษยังไงบ้างเดี๋ยวรอตามต่อนะคะ